เป็นเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เพชรบูรณ์นะคะ
คือรถกระบะเนี่ยประสบอุบัติเหตุจนหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลย
มีจิตอาสาที่เป็นพลเมืองดีไปช่วย
แต่สักพักหนึ่งมีกู้ภัยก็มาช่วย
คือเข้าใจว่าเป็นความหวังดีทั้งคู่แหละ

แต่กลายเป็นว่าพอมาเจอกันเถียงกันด่ากันแบบหยาบคล้ายเลย

คือผู้ชายที่ใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินบอกว่าตัวเองเป็นกู้ภัย
ส่วนผู้ชายเสื้อสีส้มที่หันหลังให้กล้อง
เขาเป็นจิตอาสาพลเมืองดีที่มาช่วยคนเจ็บแล้วเขามาถึงก่อน
แต่เหมือนกับว่าพอกู้ภัยมาถึงทีหลัง
แล้วก็ไม่พอใจแล้วก็มีการถกเถียงกัน
แล้วก็เถียงกันแรงตามที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปนะคะ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คกลุ่มจิตอาสาบึงสามพันธ์ร่วมใจ
เอามาเผยแพร่ไว้แล้วบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เป็นผู้ชายหนึ่งรายค่ะประสบอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำ

ถนนสระบุรีหล่มศักดิ์นะคะก่อนจะถึงโรงพยาบาลบึงสามพัน
ที่อำเภอบึงสามพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์
คนเจ็บถึงขั้นกระเด็นออกมานอกรถ

ปรากฏว่ากู้ภัยที่ใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินแขนยาว
เขาก็พูดจาแบบค่อนข้างจะแรงหน่อย

ใครจะส่งใครจะยังไงเหมือนถกเถียงกันเรื่องแบบนี้

คุณเป็นใครมาจากไหนหลีกให้กู้ภัยสิ
ชายเสื้อสีส้มเขาบอกว่าเขาเป็นหัวหน้ากลุ่มจิตอาสา
เขาพยายามจะบอกว่าเขาก็มาช่วยแล้วเขาก็มาถึงก่อน
เขาตั้งใจแค่จะมาช่วยครับแต่พอเถียงกันแบบนี้ค่ะ
กลายเป็นว่ามันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะคะ
วิทย์จะมีเรื่องอยู่แล้วชาวบ้านที่มาดูก็ยืนงงเลย
บอกว่าเอ๊ะตกลงแล้วจะมาช่วยคนเจ็บหรือจะยังไง
หรือจะมาเถียงกันหรือจะมาทะเลาะกันแน่
ทีนี้ค่ะเสียงวิจารณ์เยอะมากนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยคุยกับผู้ชายเสื้อส้มในคลิป
นายอนุสรโพเดชเป็นหัวหน้ากลุ่มจิตอาสาบึงสัมพันธ์ร่วมใจ

เขาถึงขั้นรีบวางช้อนข้าวโทรตามลูกน้อง

ยืนยันว่าไม่ได้จะไปแย่งคนเจ็บกับใคร

ขอความช่วยเหลือมาก็รีบไปช่วย
เสียความรู้สึกมากไม่คิดเลยว่าจะเจอกับเรื่องแบบนี้
ช่วงเช้าวันนี้ค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่มูลนิธิสว่างบึงสัมพันธรรมสถาน
ที่เพชรบูรณ์นะคะเป็นที่ตั้งของศูนย์ประสานงานหน่วยกู้ชีพกู้ภัยของทางมูลนิธิเขา
ทีมข่าวของเราบอกว่าขอคุยกับพี่ผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินแขนยาวในคลิปหน่อยได้ไหมล่ะ

จะได้ชี้แจงใช่จะได้ฟังข้อมูลจากสองฝั่ง

แต่เจ้าตัวเจอนะคะเจ้าตัวบอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์

ถ้าจะให้สัมภาษณ์ก็ต้องให้ทางฝั่งชายเสื้อส้มในคลิปมาฟังด้วย
ให้มาฟังด้วยตอนผมพูด
แล้วให้มานั่งสัมภาษณ์พร้อมกันสัมภาษณ์คนละทีไม่เอา
ครับนี่ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีในอำเภอบึงสัมพันธ์
ก็ต้องมีตำรวจมาเป็นพยานในการชี้แจงเขาถึงจะชี้แจงอย่างละเอียด
เราก็เลยไม่ได้ข้อมูลเราก็เลยไม่ได้ข้อมูลจากทางฝั่ง
กู้ภัยที่ใส่เสื้อน้ำเงินแขนยาวตามคลิปนี้ที่หันหน้ามาทางกล้องนะคะ
คือพี่เขาบอกว่าต้องมีทุกฝ่ายมามาร่วมฟังมาร่วมแถลงพร้อมกัน
ไม่อยากให้ฟังทีละคนสองคนแบบนี้
ถ้าผมเป็นคนเจ็บเคสนี้ผมจะรู้สึกยังไงดี

หรือว่า เสียใจที่พี่เขามาเถียงกัน
นอนเจ็บอยู่คือเถียงกันก่อนจะช่วย